มาช่วยลูกวัวตัวนี้หน่อยคุณผู้ชม
มันหลุดออกไปจากคอกมันหายไป
สุดท้ายเจอมันที่ไหนสภาพเป็นยังไง

ไปคุณผู้ชมไปที่บ้านหลังนี้นะคะ
บ้านเลขที่สองสามสองทับหนึ่งหมู่สองตะบลหนองอีรุน

เอาดูดี

มันไม่ใช่แต่มันตกลงไปแบบนี้
สีมันเนี่ยโอ้โหกลมกลืนกับบ่อเลยอะ
เป็นสีโครนดำมะเมี่ยมเลยนะคะ
เหลือแต่หัวโผล่มานิดเดียวเท่านั้นแหละ

ถึงขั้นว่าเจ้าหน้าที่นะพี่กู้ภัยจากศิลธรรมสมาคมบ้านบึงเนี่ย
ก็ต้องทุบบ่อออกเลยคุณผู้ชม
ลูกวัวตัวนี้อายุประมาณแค่ขวบครึ่งเท่านั้นเองนะ
มันตกลงไปที่บ่อน้ำหลังบ้าน
ซึ่งบ่อนี้นะคะเป็นบ่อที่มีดินโครนอยู่
น้องวัวเองเนี่ยสภาพของมันก็ค่อนข้างตื่นกลัว

นั่งขาอ่อนขาพับอยู่ในบ่อนี่เลย
แต่ว่ามันเองก็พยายามที่จะตะเกียกตะกายพาตัวเองขึ้นมาจากบ่อเหมือนกัน
แต่อาจจะที่มันเป็นดินโครนแล้วที่มันแคบมันก็เลยขยับตัวลำบาก
ทีนี้ผู้สื่อข่าวตลอดของเราก็ไปพูดคุยกับคุณนาธีตั้งแก่เจ้าของบ้านแล้วค่ะ

ถามว่าพี่มันเป็นยังไงเรื่องราวเนี่ย
เขาบอกตีหนึ่งของวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
พี่นาธีเจ้าของบ้านได้ยินเสียงเหมือนอะไรบางอย่าง
เหยียบสังกษีที่ปิดปากบ่อ
เสียงดังดังมากค่ะพี่เขาก็เลยรีบออกไปดู

ไปเจอว่าลูกวัวตัวนี้ตกลงไปในบ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทำยังไงล่ะทีนี้ก็ต้องแจ้งกู้ภัยล่ะตัวเองก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
พี่กูภัยใช้เวลาสามสิบนาทีก็ลากมันขึ้นมา
ดูสิสภาพมันเปรี้ยคือ คือแทบจะไม่สามารถขยับตัวได้เอง
แต่พี่เขาก็ดึงลากคอมันมาเลยเหมือนกันนะ
ก็ต้องใช้วิธีแบบนี้แหละคุณผู้ชม
สุดท้ายมาพบว่าลูกวัวตัวนี้นะคะเป็นเพศผู้สีน้ำตาลนะ
สีจริงของมันคือสีน้ำตาล อายุหนึ่งปีกับห้าเดือนน้ำหนักสองร้อยกิโลกรัม
พอมันออกมาจากเบาะได้มันก็วิ่งสะบัดสลัดโครนที่มันเกาะตามตัวมันออกด้วยนี่นะ
นี่แล้วเขาก็ใช้น้ำล้างตัวมันออก
ฉีดเลยอย่างกับล้างอัดฉีด มันก็ต้องอย่างนั้นนะคุณ
ที่สุดนี่แหละความร่วมแรงร่วมใจของพี่กู้ภัยเจ้าของบ้านและทุกคนที่อยู่ในระแวกนั้นมาช่วยเหลือ
มันก็สามารถรอดชีวิตมาได้นะ

แต่ว่าตามภาษาสัตว์มันก็ไม่ได้รู้ความไปซะทุกอย่างถูกไหม

ใช้ไม้หรือใช้ปูนหนักอะไรอย่างนั้นละกันเนอะ
ป้องกันเอาไว้เผื่อว่าไม่มีใครที่จะต้องตกลงไปอีกนะคะ